คุณผู้ชมค่ะก็เป็นคดีที่หลายคนก็ติดตามกันนะคะ
เพราะว่าเป็นความไม่ปลอดภัยของคนผู้หญิงที่อยู่ในคอนโดคนเดียว
ตำรวจล่าสุดคุมตัวนายนัทชัยนะคะอาจสามารถคนร้ายคนนี้ที่ไปก่อเหตุแทงน้องเต้ย
นางสาวอินทุออนอายุยี่สิบสามปีบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็สุดท้ายไปเสียชีวิตที่หน้าลิฟต์ของคอนโด
จับตัวได้แล้วค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ก็เป็นการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่เป็นร่องรอยที่ปรากฏอยู่ในคอนโดหลังจากเกิดเหตุสลดขึ้น
ตำรวจก็ไปจับกลุ่มนะคะนายนัทชัยอาจสามารถนะคะที่ไปแทงนางสาวอินทุออน
บาดเจ็บสาหัสวิ่งหนีออกมาจากห้องพักแล้วไปเสียชีวิตที่หน้าลิฟต์นะคะ
คอนโดแห่งหนึ่งที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าตอนนั้นนั่งดื่มเบียร์อยู่ชั้นเจ็ด
เห็นผู้ตายเดินลงมาข้างล่างประตูปิดไม่สนิท
ก็คิดว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปเอากระเป๋าสตางค์ที่วางไว้บนที่นอน
แต่ว่าพอเข้าไปแล้วผู้ตายกลับเข้ามาพอดีเขาก็เลยไปซ่อนตัวในห้องน้ำ
รอจนผู้ตายกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จตั้งใจออกมาจะหยิบกระเป๋าแล้ววิ่งออก
แต่ผู้ตายร้องก็เลยเอามือปิดปากแล้วต่อสู้กัน
ก็เลยแทงเข้าที่ต้นขาด้านซ้ายตัดเส้นเลือดใหญ่
ผู้ตายเนี่ยพยายามคลานออกมาหาคนช่วยแล้วก็มาเสียชีวิตที่หน้าลิฟต์
นี่เป็น เหตุการณ์ที่คนร้ายให้ปากคำนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเขาเดินเท้าเปล่าเปื้อนเลือดออกมาจากห้องผู้ตาย
ลงมาทางบันไดหนีไฟจนเจอพยานที่ชั้นหก
เนี่ยค่ะหนีลงมาแล้วเจอพยานที่ชั้นหกแล้วก็หลบหนีลงบันไดมาชั้นสาม
ผ่านห้องตัวเอง ไปขโมยเสื้อที่ตากเอาไว้ที่โถงกลางเอามาเปลี่ยน
หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาที่ชั้นห้านะคะ
ชั้นห้าตรงนี้จะเป็นห้องร้างห้องประจำที่นายคนนี้ชอบไปนั่งดื่ม
นั่งกินเหล้าสูบบุหรี่อยู่ตรงนั้นนะคะ
หลักฐานไว้ที่นั่นก็คือเสื้อสีน้ำเงินที่เปื้อนคราบเลือด

พอออกมาจากตรงนี้ก็กลับไปที่ห้องตัวเองค่ะ
อาบน้ำชำระล้างคราบเลือดทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตำรวจก็ถึงบอกว่าตอนที่เจอเนี่ยเหมือนลักษณะเหมือนอาบน้ำใหม่
ตำรวจเขาเคาะเรียกถ่ายรูปทำประวัติ
พอเช้าก็ออกไปทำงานตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มในที่สุดค่ะ
คือตำรวจเขาถ่ายรูปเสร็จเนี่ยเขาก็มานั่งเทียบประวัติกับรูปถ่าย

แล้วเขาพบว่ารูปถ่ายของคนร้ายเนี่ย
มันมีมันมีจุดที่น่าสนใจก็คือตรงตรงนิ้วกลางมือข้างซ้ายเห็นไหมคะมันจะมี

นี่ค่ะตรงนี้คุณสืบสกุลเป็นหลักฐานสำคัญที่มัดตัวเลยนะคะ
แล้วก็ ใช่ ตำรวจเขาซูมเลยนะ
ดูภาพแล้วก็ซูมเอาที่มือมีบาดแผลนี่นะ
ใช่รวมถึงอันนี้ด้วยผลทางนิติวิทยาศาสตร์
คือเขาไปเจอคราบเลือดที่ห้องน้ำอ่างล้างหน้า
แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ตักน้ำบางอย่างในห้องพักของนายคนนี้
ก็นำไปสู่การจับกลุ่มคือมันดูผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วมันตรงกัน
มันสอดคล้องมันสอดคล้องกันเนี่ยค่ะจับได้ในที่สุดเลยนะคะ
เมื่อเช้าทีมข่าวของเราก็ไปที่คอนโดที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ไปเจอกับนายสุริยันนะคะเป็นช่างเทคนิค
แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำคอนโด
เขาบอกเนี่ยเขาเจอคนร้ายประจำเลยนะ
แต่ทุกครั้งที่เขาเจอเนี่ยสิ่งที่เขาจะเจออยู่กับคนร้ายก็คือบุหรี่กับเบียร์ ครับ
เขาชอบไปนั่งดื่มตามชั้นต่างของตึก
แล้วลูกบ้านเนี่ยร้องเรียนบ่อยมากเลยว่า
คนนี้ชอบไปเคาะห้องชอบบางครั้งก็ไปบิดประตูลูกบิด
ไปบิดลูกบิดห้องตามห้องต่างประจำเลยค่ะ
เอาไปฟังเสียงของเขาหน่อยค่ะ
ตั้งแต่เขาย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยประมาณเดือนสามเดือนประมาณสามเดือนนะ
ที่ผมคร่าวไว้อะ ก็มันก็เริ่มมีเหตุที่ว่า
เคาะประตูมั่งบิดลูกบิดมั่ง
ครับก็คือคนร้ายบ่อยไหมคะ คนร้ายเนี่ยผม
นะในในฐานะที่ว่าผมทำงานอยู่อยู่เป็นช่างอยู่ที่นี่นะฮะ
ผมเคยเห็นคนร้ายเนี่ยเคยเห็นเยอะเยอะเพราะว่าเขาจะชอบมานั่งสูบบุรี
แล้วก็ดื่มเบียร์ตามปกติของเขานะ

ที่ชั้นสาม และมาอีกวันหนึ่งไปอยู่ชั้นประมาณชั้นห้า
อีกวันอยู่ชั้นห้าก็เบียร์หนึ่งขวดที่ผมสังเกตดูนะ
และอีกวันหนึ่งขึ้นไปด่านฟ้า
ผมไปเจอที่ด่านฟ้าก็ดูดบุหรี่กับเบียร์กระป๋องยาว
เนี่ยค่ะคือถ้าเรารู้ว่ามีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ในคอนโด ครับ
ก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัยแล้วนะคะ
ที่จะต้องแบบว่าระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยทีเดียว

ก่อเหตุขึ้นมาจริงจริงครับนะคะแล้วเรื่องนี้ค่ะมันก็สอดคล้องอีก
คือถ้าย้อนย้อนกลับไปเมื่อวันที่แปดธันวาคม
น้องเต้ยผู้ตายเนี่ยมีการโพสต์นะคะในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังไปซ่อมประตูให้แล้วบอกว่า
ขนาดอยู่คอนโดยังน่ากลัวเลยโดนงัดรอบนี้เหล็กคาเลยเนี่ย
แล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาซ่อมคอนโดแล้วน้องโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เนี่ยโดนงัดรอบที่สองแล้วสองรอบก็โดนเคาะรอบนี้เหล็กคาเลยเนี่ย
น้องก็ยังโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของประตูห้องที่มีปัญหา
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นนะคะ ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพ
ตอนที่เขาพาผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ออกมาจากห้องสอบสวนแล้วก็จะไปจุดเกิดเหตุที่คอนโดนะ
ใช่ก็เจอข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยค่ะ
ตอนนำตัวไปผู้สื่อข่าวก็พยายามนะจะถาม
ถามผู้ต้องหาว่าต้องการขอโทษกับครอบครัวของผู้ตายหรือไม่
ผู้ต้องหาไม่แม้แต่จะเปิดปากพูดนะครับ
แล้วก็เมื่อถึงคอนโดจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีลูกบ้านคุณ
ลูกบ้านและชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงมารอดูการทำแผนแน่นอนล่ะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องกันไว้เลยนะกลัวถูกรุมประชาธรรม แล้วก็ชาวบ้าน
กับลูกบ้านตะโกนด่าผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้นแหละฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะก็ ใช่ครับเพราะว่าถือว่า เดือดจริง
เป็นลูกบ้านด้วยกันนะคุณคือตัวผู้ต้องหาอาศัยอยู่ชั้นสาม
แต่ว่าไปก่อเหตุกับผู้หญิงที่อาศัยอยู่ชั้นบนนะฮะ
ที่ฉันคิดว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือคนในคอนโดก็คิดว่า
ไม่คนใดคนหนึ่งก็ต้องเจออยู่ดีนะคะเนี่ยค่ะเป็นความไม่ปลอดภัย
ของการที่อยู่ร่วม เรียกว่าร่วมคอนโดเดียวกันกับผู้ที่มีความอันตรายอย่างยิ่งนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนนครศรีดังนั้นทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านบีดาของผู้ต้องหาเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าไม่เจอนะครับเพราะว่าบีดาผู้ต้องหาไปทำงานต่างอำเภอ
แต่ทีนี้ไปเจอญาติสนิทของผู้ต้องหา ซึ่งญาติสนิทเนี่ยก็บอกแบบนี้ไม่เชื่อเลยว่านายณัฐชัยเนี่ยจะก่อเหตุฆ่าคนตายได้
และอีกอย่างนายนัทชัยคือมีเมียและเพิ่งจะมีลูกน้อยเองเพิ่งจะมีลูกน้อยเอง
ไม่น่าจะไปก่อเหตุหรือว่าจะไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงคนอื่นได้เลยนะฮะ
แต่ทีนี้มันเกิดเป็นความผิดแล้วก็ขอให้ตัวผู้ต้องหาแม้จะเป็นญาติเนี่ยขอให้ชดใช้ความผิดในเรือนจำนะครับ
นี่ฮะทีมข่าวของเราไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไปพบกับญาติสนิทของนายณัฐชัยนะฮะ
ญาตินายณัฐชัยซึ่งเป็นอดีตผู้นำท้องถิ่น ในจังหวัดนครศรีเนี่ยเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่เคยนึกว่านายณัฐชัยจะกล้าก่อเหตุฆ่าคนตายที่ผ่านมาไม่เคยมีคดีติดตัวนะ
แต่มีพฤติกรรมชอบตั้งวงต้มน้ำกระท่อมกับเพื่อนฝูงในการเอาน้ำกระท่อมเนี่ยมาดื่ม แล้วก็บอกว่านายณัฐชัยเนี่ยได้เดินทางมาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครและสมุทรปราการได้สองปีกว่า
หลังจากแต่งงานมีครอบครัว นอกจากไปขายอะไหล่รถแล้ว ยังช่วยครอบครัวฝ่ายภรรยาเนี่ยขายเนื้อวัวในตลาดแห่งหนึ่งด้วยนะครับ
ญาติผู้ต้องหารายนี้ยังฝากถึงผู้ต้องหาบอกว่าหากทำจริงให้รับสาภาพทั้งหมดแล้วก็ชดใช้กรรมในเรือนจำพร้อมกับฝากขอโทษทางครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย
ซึ่งขอให้ทางครอบครัวผู้สูญเสียดำเนินคดีกับนายณัฐชัยตามกฎหมายอย่างเต็มที่นะครับ
เออเนี่ยนะครับคดีนี้ถือว่าตำรวจก็ปิดคดีได้เร็วพอสมควรเพราะหลักฐานแน่นหนาจริง

เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกท่านด้วยนะคะส่วน